มาดูเหตุการณ์ล่าสุดนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ
มีเหตุคนร้ายบุกเข้าไปยิงอดีตนายตำรวจนายหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นนักเคลื่อนไหวทางคดีนะคะ
โดยเฉพาะคดีช่วยเหลือคนที่ไปเกี่ยวข้อง
ได้รับผลกระทบจากการทำงานของตำรวจ
อดีตตำรวจในนี้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ยังไม่ได้ทราบแน่ชัดนะคะ
ถูกยิงในขณะที่เอารถเข้าบ้าน
เนี่ยและเหตุอุกอาจกลางวันแสกแบบนี้เลยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายสองนี่เองนะคะ
ที่หน้าบ้านพักแห่งหนึ่งในถนนประสานมิตรซอย๒
ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลา
หลังตำรวจรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิง
เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
คนที่ถูกยิงคือร้อยตำรวจเอกวัชรินเบนจะทศวรรษ
อายุสี่สิบแปดปีเป็นอดีตรองสารวัตร
กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลานะคะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดสามนัดค่ะ
กระสุนเข้าที่ลำตัวและคางได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือด้วยการปั๊ม
หัวใจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่ายื้อชีวิตไม่ได้จริงเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
จากการตรวจสอบพบรอยกระสุนปืนที่ประตูและกระจกฝั่งคนขับ

เจ้าหน้าที่กันพื้นที่ที่เกิดเหตุ
รอให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดค่ะ
การสอบสวนเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุผู้ตาย

มีคนร้ายสองคนน่าจะขับรถเก๋งมานะคะ

ขับตามหลังรถของผู้ตายมา

คนร้ายจอดรถเดินลงมา
ถือปืนมากระหน่ำยิงก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นรถ

ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากสาเหตุเรื่องที่

ร่วมกับกลุ่มทนายอาสา
ออกมาช่วยเหลือทางคดีอาญากับผู้เสียหาย
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีต่าง
โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
รวมทั้งยังได้ไลฟ์สดผ่านเพจตัวเองนะคะ
แฉพฤติกรรมของตำรวจบางนายที่มีพฤติกรรมรีดไถ
หรือว่าการยัดข้อหารวมทั้งคดีอื่น
ที่ตำรวจมีพฤติกรรมเข้าข่ายผิด
ทั้งส่วนตัวและในหน้าที่การงานด้วยนะคะ

ในช่วงที่ร้อยตำรวจเอกวัชริน
เคยมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะคะ